คุณผู้ชมคะวันนี้จะเป็นวันที่เพื่อนศิลปินตลกนะคะ
ได้เดินทางมาส่งพี่โรเบิร์ตสายควันเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองค่ะ
บ่ายวันนี้ที่วัดสุทธิสะอาดถนนนิมิตรใหม่นะคะ
ได้มีพิธีชาปนกิจศพโรเบิร์ตสายควันค่ะ
โดยเริ่มพิธีทางศาสนาตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะ
ก็เริ่มมีการเคลื่อนร่างพี่โรเบิร์ตนะคะออกมาจากสาลาเวียนรอบเมนด้วยค่ะ
ก็มีพี่แจ๋วภรรยาของพี่โรเบิร์ตนะคะแล้วก็น้องยุ้ยลูกสาว
รวมไปถึงพี่น้ำฝนน้องสาวของพี่โรเบิร์ตเป็นคนถือรูปค่ะ
แจ๋วนี่ตามภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะอยู่ในอาการโศกเศร้าเดินร้องไห้ตลอดทางเลยค่ะ
พี่บอลเชิญยิ้มต้องคอยมาประคองด้วยแล้วก็คอยพูดให้กำลังใจตลอดทางนะคะ
ส่วนพี่กิฟต์โคคูณค่ะก็เป็นคนช่วยถือกระถางทูบ
ในขณะที่เพื่อนศิลปินตลกทั้งดารานักแสดงมากมายไม่ว่าจะเป็นนักคอม
โน๊ตเชิญยิ้มพี่หยองลูกหยีรวมไปถึงประชาชนทั่วไปค่ะ
ตั้งใจมาร่วมส่งดวงวิญญาณของพี่โรเบิร์ตเป็นครั้งสุดท้ายจนแน่นวัดค่ะ
และเมื่อช่วงเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ครอบครัวรวมไปถึงพี่บอลเชิญยิ้มพี่ตั๊กบริบูรณ์
มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่โรเบิร์ต
ตั้งแต่วันแรกที่มีข่าวว่าป่วยจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายวันนี้

ก็พูดค่ะแต่ว่าไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวร้องไห้

มันพูดไม่ออกมันจุกอยู่ในอกคือเราไม่เคยคิดว่า
วันหนึ่งคนจะรักเขาได้มากมายขนาดนี้
จะได้มีคนที่มาเห็นแบบเขาพี่ว่าเขาน่าจะเห็นมองเห็นอยู่บน

พี่มีความรู้สึกว่าเขาอยู่กับเราตลอดเวลา
ตลอดเวลาทุกครั้งที่พี่เดินไปไหน
พี่ก็จะรู้ว่าเราอยู่ติดกันตัวติดกันตลอด
แต่เมื่อคืนตอนประมาณสักตีหนึ่งอะ เปิดขึ้นมาแล้วมีเสียง
ที่เขาตั้งนาฬิกาปลุกไว้ปลุกขึ้นมาเฉยเลย
พี่ก็เลยตกใจก็เลยบอกแต่ลุกขึ้นมาดูว่า
ทำไมเราปิดโทรศัพท์แล้วนี่ทำไมถึงปลุกเวลาเขากินยา
วันนี้พี่ต้องไปจริง โดยที่ไม่ ไม่หวนกลับมาแล้ว
สิ่งเดียวครับที่พวกเราจะต้องทำให้รู้สึกว่า
ให้ใครดูถูกพี่ไม่ได้ผมทำให้ จนวินาทีสุดท้าย ค่ะและ
สิ่งที่ทุกคนตั้งใจทำให้พี่โรเบิร์ตนะคะก็คือเมนลอยห้ายอดค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะมีการจัดสร้างอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณของพี่โรเบิร์ตไปสู่พบภูมิที่สวยงามนั่นเอง
ค่ะโดยภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีทางศาสนาแล้วนะคะในค่ำคืนนี้
เพื่อนพี่น้องศิลปินจะร่วมกันขึ้นแสดงคอนเสิร์ตในทีมงานวัดค่ะ
เพื่อเป็นการอำลาพี่โรเบิร์ตเป็นครั้งสุดท้าย
ซึ่งงานวัดก็เป็นสิ่งที่พี่โรเบิร์ตนั้นชอบมาก
เพื่อนทุกคนก็เลยตั้งใจจัดขึ้น
หวังว่าการจากลากันครั้งสุดท้ายในครั้งนี้จะเป็นบรรยากาศที่ไม่โศกเศร้าจนเกินไป
หลังจากนั้นเพื่อนๆทุกคนและครอบครัวก็จะร่วมกันทำพิธีเผาจริงในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
ส่วนในวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะจะมีการทำพิธีลอยอังคารค่ะ
ที่วัดหลวงพ่อโสธรนะคะจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ซึ่งพี่บอลแล้วก็ครอบครัวก็หวังว่าจะมีบารมีของหลวงพ่อนะคะคอยปกปักรักษาพี่โรเบิร์ตต่อจากนี้ไปค่ะ